กรณีของคนบนเรือทั้งห้าคนตอนนี้โดนแจ้งข้อหาครบแล้ว
ดูซิว่าคนที่หกโดนแจ้งข้อหาอย่างไรบ้าง
นี่เขาบอกว่าสัปดาห์นี้นะคนที่หกหรือว่าคนที่เป็นกุญสือ

แต่เมื่อวานดอดไปพบตำรวจแล้วดอดไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะฮะ
คนที่ว่านี้ก็คือนายพีมหรือว่าทนายเอ็ม
นี่ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนไม่ได้ภาพนะ
เราไม่ได้ภาพนักข่าวไม่ได้ภาพเลยนะเพราะเขาดอดไป
ใช่ค่ะเออเขาแอบไปจริงนะฮะไปที่สพเมืองนนทบุรีนะครับ
โดยเขาบอกว่าเขาไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนะฮะ
โดยพนักงานใช้เวลาในการสอบสวนเขา นานกว่าแปดชั่วโมงนะ
ก่อนแจ้งข้อหาทนายเอ็มหรือว่านายพีมสามข้อหา
เขาบอกเมื่อวานดอดไปในช่วงบ่าย
ดอดไปในช่วงบ่าย กว่าจะเสร็จก็ค่ำๆสิแปดชั่วโมง
ใช่ฮะโอ้โหเสร็จค่ำเลยนะฮะแล้วก็โดนแจ้งข้อหาสามข้อหา
คืออะไรฮะความผิดตามมาตรา แปดสิบสี่ ผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ไม่ว่าด้วยการใช้บังคับขู่เข็นจ้างวานหรือยุโยงส่งเสริม
หรือด้วยวิธีอื่นใดผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิดนะครับ

และข้อหาที่สองก็คือเรื่องของแจ้งความเท็จ
และข้อหาหนึ่งก็คือข้อหาช่วยให้ผู้อื่นมิต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงนะฮะ
คือรายงานข่าวออกมาบอกว่านายเอ็มเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนในช่วงบ่าย
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผู้สื่อข่าวที่ติดตามคดีคุณแตงโมเนี่ย
เดินทางไปรอไปรออะไรคุณ
ไปรอทำข่าวของกระติกที่ศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีจำได้ไหมฮะ อืม
เมื่อวานตำรวจภาคหนึ่งเขาเอาสำนวนไปให้อายการที่สารแขวงคุณ
ปรากฏว่านายเอ็มดอดเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สพเมืองนนทบุรี
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่ยินยอมให้เปิดเผยชื่อจริง
โดยยังไม่มีข้อมูลว่าหลังจากนายเอ็มเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
ได้ยื่นประกันตัวหรือว่าถูกปล่อยตัวไปหรือไม่อย่างไร
นี่คุณนะอันนี้คือคืบหน้าล่าสุดเลยนะฮะ
งั้นเดี๋ยวรอติดตามนะที่บอกว่าจะต้องมารายงานตัวทุกเจ็ดวันใช่ไหม
ใช่ฮะ วันที่ห้าอีกทีวันที่สิบสอง
เดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเนี่ยนะคะแม้
คดีของคุณตังโมนี่ทุกวันนะมีประเด็นให้เราได้ตามต่อกันตลอดเลยค่ะแล้วก็